ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุวรรณานามสกุลปานยิ้มค่ะ
ชื่อเล่นชื่อหนูนาอายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ
ทุกวันนี้รับจ้างทำทุกอย่างค่ะ

พ่อหนูค่ะเดินไม่ได้มา ยี่สิบ ปีแล้ว
หนูก็อยากจะได้เงินจากรายการร้องได้ให้ล้านค่ะ
มาดูแลพ่อแล้วก็อยากจะได้เงินมาซื้อเตียงและรถเข็นให้พ่อใหม่
ยังไงเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ

สู้
ที่บ้านมีมีใครอยู่บ้างครับ
ที่บ้านเหรอคะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่เลยค่ะ
มีคุณพ่อคุณแม่พี่สาวสองคน
น้องสาวหนึ่งคนแล้วก็มีหนูมีหลานอีกสี่คน

มีพี่เขยอีกหนึ่งคนแล้วก็น้องเขยอีกหนึ่งคน

เรียกว่าครอบครัวขยายแบบไทยนะครับ

อย่างนี้ก็คืออยู่กันอยู่ด้วยกันอบอุ่น

พ่อเป็นอมภาษณ์มาตั้งแต่ปีสามแปดอะค่ะ
แต่ดูคุณพ่อแบบกำลังใจดีนะ
เพราะว่าน่าจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่น

แต่ว่าทุกคนก็ช่วยกันทำงานแต่ว่า รายได้ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ อ่าฮะ

นี่เขาเรียกว่าชีวิตคิดบวกนะฮะ

ยิ้มแย้มแจ่มใสคุยกับพ่อแล้วก็ดูท่าทางน้อง
ดูเธอลื่นเริงมากเลยตอนคุยกับพ่อเธอ
เป็นคนคิดดีชีวิตไม่สิ้นเราต้องต่อสู้ไปเรื่อย

ผลบุญกุศลที่สะสมมาด้วยความกระตันยูต่อบีดามารดา
ไม่แน่หนูนาอาจจะเป็นคนแรกที่ทำร้านแตก

ขอให้กำลังใจเพื่อนนิดนึง

เห็นชีวิตเขาวิ่งไปคิดเลขไป

ไม่ใช่ก็เลยอยากให้กำลังใจเพื่อน
ให้สู้ต่อไปขอให้คว้าเงินล้านได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่นั่งของคุณหนูนานะครับ
ก็มีสาวอีกท่านหนึ่งมานั่งแทนรออยู่แล้วนะครับ
ขอต้อนรับนะครับคุณเอนะครับ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เร็วครับ

หมายความว่า น้องหนูนาจะกลับไปนั่งที่เดิมไม่ได้แล้ว

นะมีพี่เขยมีพี่สาว

แล้วหนูจะเรียกว่าอะไรเนี่ย
จะไปเป็นเพื่อนพ่อเขาเหรอคะคุณ

เรื่องของเพลงลูกทุ่งเนี่ยเราชอบมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ

แต่ก่อนพ่อที่ตอนพ่อเดินได้พ่อจะชอบพาไปในวงเล่า
แล้วเราก็จะแบบคนพวกเพื่อนเขาแบบอะร้องเพลงให้ฟังหนูก็จะ

เพื่อนพ่อหน่อยสิอะไรอย่างนี้ครับ

รุ่นแม่ผ่องรุ่นสุรพลแล้วหนูก็เลยชอบ

นอกจากป่านุ่มแล้วชอบใครอีก

แม่เราชอบ

คุณป่ายังหล่อคงกระพันพันปีนะคะ
แต่ว่าหนูนาเนี่ยตอนนี้เราจะมาเริ่มเพลงแรก

ก็ขอให้โชคดีจะได้มีเงินไปช่วยรักษาคุณพ่อ
มาถึงเพลงแรกกันเลยนะครับสำหรับน้องหนูนาเพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่า สามพัน บาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
บอร์ด่วม
รู้จักเพลงนี้กันหมดนะฮะทางบ้านก็คงรู้จักหมดนะ

แต่ว่าอย่างที่บอกอย่าประมาท

ตอบพี่ไปเลยนะครับเพลงที่หนึ่ง จะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะ ตอบพี่มาเลย ตอบพี่มาเลย แล้วชิงจังหวะทีเผลอด้วยพี่มาเลยแล้วชิงเลย ชี้ตอบพี่มาเลยกะว่าไม่มีใครทักเลยตามเลย ไม่เป็นไรค่ะปล่อยผ่านก็ได้แล้วแต่พี่เลยค่ะ หนูนะตอบพี่มาเลยว่า

หรือจะหยุด เล่นค่ะ เล่นแน่นอนครับ แล้วตัวช่วยนะครับจาก อี ซู ซู ดี แม็กซ์ นะครับทั้งหกแผ่นป้ายนะครับ
เรามีไว้ให้นะครับเลือกได้
แผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันจะใช้ทีละแผ่นป้ายหรือเปิดมาแล้วยัง
ไม่พอใจใช้หมดเลยในเพลงเดียวสามแผ่น
ก็ได้นะครับ ตัวช่วยจาก อี ซู ซู ดี แม็กซ์ จะใช้หรือไม่ใช้ครับ ค่ะ ไม่ใช้ค่ะไม่ใช้ ครับ ไม่ใช้ค่ะ มั่นใจ เป็นไปตามที่คาดหมาย นะ ค่ะ

ทางบ้านที่เป็นที่รักของเป๊กล่ะคะ ที่โหลดมา

แล้วตอบได้ไหมคะว่าเพลงนี้เพลงอะไรถ้าตอบได้อย่ารอช้าเล่นเลยค่ะ ใช่นะครับเอาละครับมาดู

ช่วยเธอด้วยนะครับเธอจะได้มีเงินไปรักษาคุณพ่อที่บ้านนะครับ เพลงที่หนึ่ง มูลค่า สามพัน บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลงมาเลยครับ

มดนตรีมดนตรีมดนตรี
อยู่คนเดียวมันเหงาเปี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะ
โทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่า ไปลันลาตามประสาคนโสด
หนุ่มคนไหนอาจ้องจะขอเบอร์ เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธ
เล่นตัวก่อนอย่างงอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักหลูแต่ฉันเป็นหญิงลันลา
ฉันไม่ชอบความขี้เหงา ฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา
ดื่มกันบ้างเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงละลา
ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา
แต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์ เต้น
เฮฮา เป็นไง ยัง ยัง คุณหนูนาร้องได้ครับ
ใจเย็นๆนะคะคุณพี่นะคะอยากให้คุณพี่ป๋าใจเย็นๆก่อนนะคะ มันใจร้อน
จะได้มีคะแนนท่าทางอะไรอย่างนี้ด้วยไม่เอานะคะ

น่าจะไม่มีผิดน่าจะไม่มีผิด

นะฮะไม่น่าจะผิดนะครับเราก็เอาใจช่วย

มาดูกันนะครับเพลงที่หนึ่ง

การหรือเปล่าเธอต้องผ่านเพลงนี้ให้ได้ก่อนนะครับเพลงที่หนึ่งมูลค่าสามพัน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้
ตอนนี้ร้องได้ในเพลงแรกนะคะรับไปก่อนเลยค่ะสาม พัน บา ท สาม พัน บาทครับ เฉลยก่อนเพลงเมื่อสักครู่นี้หญิง ลันลาแน่นอนนะครับจาก หญิงลีศรีจุมพลนะครับตอน นี้ใครไม่รู้จักนี่แย่เลยนะฮะเพลงของหญิงลีก็จะเป็นเพลงสนุกสนุกแบบ นี้เพลงนี้เป็นเพลงที่สองที่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ

คือแลกเบอร์โทรนั่นเอง ค่ะอัลบั้มของเขาอันนี้คือขาขาวสาวลำซิ่ง
แล้วก็คงจะต้องดูกันต่อไปในเพลงที่สองแต่ว่าวันนี้สัปดาห์นี้ร้องได้ให้ร้านของเราหมดเวลาแล้วต้องมาลุ้นกันต่อใน
สัปดาห์หน้าเลยเสาร์อาทิตย์หน้านะครับดูดิว่าน้องหนูนาจะอยู่ได้ถึงวันเสาร์และวันอาทิตย์หรือไม่นะฮะ ใครที่รอเชียร์อยู่ก็พบกันใหม่ในเสาร์หน้านะคะแต่ว่าใครที่สนใจนะคะสมัคร
เพื่อมาเล่นเกมมาร้องได้ให้ล้านกับพวกเรานะคะก็สามารถเข้าไปที่แฟนเพจนะคะ เฟซบุ๊ก พิมพ์ภาษาไทยร้อง
ได้ให้ล้านนะคะหรือว่าถ้าเกิดไม่ทันใจนะคะก็โทรสมัครได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม สอง สอง เก้า แปด แปด เอาละครับวันนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ
ที่ได้รับคะแนนสะสมกันไป

ถ้าท่านที่ยังไม่ได้สมัครนะรีบสมัครเลยนะคะ
และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักของเรานะครับ
ซูซูดีแม็กซ์ครับ
กลับมาพบกับร้องได้ให้ล้านได้ใหม่นะครับ
ในวันสุดสัปดาห์หน้านะครับ
วันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาห้าโมงเย็น
วันนี้หมดเวลาแล้วพวกเราขอลาไปก่อนนะครับ

ค่ะ
รู้แล้วกลับมาสายฮาน่าจะดีที่สุด

เก็บเสียงไว้ร้องเพลงดีกว่า จีบได้แฟนไม่มีแล้วไม่ต้องไปแคร์แล้ว

มองลุงพลอยตลอดเลยจีบได้
แสดงว่าต้องเคยร้องเพลงนี้ให้คุณแม่ฟัง
คุณแม่เคยลำหน้านาคเพลงนี้